มีคนตายนะคะที่ลบบุรีค่ะเป็นคุณลุงที่เลี้ยงวัวอยู่กลางทุ่งนา
ปรากฏว่าถูกคนร้ายเนี่ยยิงคาที่พักจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปดูค่ะเป็นพื้นที่ของตำรวจสภชัยบาดานนะคะ
ปรากฏว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นคอกวัวป่าสาธารณะที่เขาเตียน
ท้ายหมู่บ้านเขาสลัดใดในอำเภอชัยบาดาน ที่เกิดเหตุเนี่ยตรงที่พักเนี่ย
เขาใช้รถเทรลเลอร์ลากจูงดัดแปลงเป็นที่พัก ผู้ตายคือในสังเวียนเขต
เชตุราชนะคะอายุหกสิบเจ็ดปีนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนพื้น
ใส่กางเกงขายาวสีน้ำตาลไม่ใส่เสื้อมีไฟฉายคาดอยู่ที่หัว
แล้วก็มีมือถือตกอยู่ที่ปลายเท้าตรวจสอบเบื้องต้นแผลที่ถูกยิงเนี่ย
เข้าที่รักแร้ด้านซ้ายและถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะคะ
คนก็ถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นถึงมาถูกยิงตายกลางที่พัก
โดดโดดเดี่ยวแบบนี้ ตรวจสอบย้อนกลับไปเห็นบอกว่าก่อนที่จะกลับมาที่ที่พักเนี่ย
ผู้ตายไปกินเหล้ากับเพื่อนสี่คนนะคะแล้วก็กลับมานอน
รุ่งเช้าก็มีคนมาเจอเป็นศพอะค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะถูกฆ่าเมื่อคืนนี่แหละ
แล้วก็น่าจะเป็นคนรู้จักที่เข้ามาเจาะยิงในระยะประชิดด้วย
เพราะว่าเจอหมอนกระสุนปืนติดอยู่ที่หน้าอกผู้ตายนะคะ ลูกสาวผู้ตายคุณทิพย์ประยาบอกว่าปกติ
พ่อเนี่ยก็จะเลี้ยงวัวอยู่ที่บ้านแต่ระยะที่ผ่านมาฝนมันตก
ก็ท่วมขังทุ่งย่าก็เลยลำบากเรื่องที่เลี้ยงวัวเลยย้ายวัวมาตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้ได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ
ก็กะว่าจะเลี้ยงอยู่ตรงนี้ประมาณสักเดือนสองเดือนก่อนแล้วค่อยย้ายวัวกลับไปเลี้ยงที่บ้านเหมือนเดิม
แต่กลายเป็นว่าพ่อมาถูกยิงเสียชีวิตนะคะถ้าถามว่าพ่อเป็นคนยังไง
ครับพ่อก็เป็นคนเสียงดังโผงผางแล้วก็ชอบกินเหล้า
แต่ว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครค่ะ
แล้วเขาเลี้ยงวัวอยู่ที่นี่นานหรือยัง แกเพิ่งขึ้นมาได้สิบ สิบสองสิบสี่วันเหรอ
หนุ่มสิบสี่วันเพิ่งเพิ่งขึ้นมาเพราะว่าอยู่ไม่อยากให้ขึ้นมาค่ะ
แรกไม่อยากให้ขึ้นมาเลยอยากให้แกอยู่เพราะว่าหนูแบ่งที่ที่คลองโป่ง
ให้แกปลูกปลูกอ้อยก็ปลูกมันครึ่งนึงให้แกเอาไปเลี้ยงวัวไม่ต้องขึ้นมา

อยากขึ้นมาเลี้ยงแกบอกย่ามันเยอะครั้งแรกผมก็ให้เลี้ยงที่ไร่
แล้วที่เรารู้ไหมว่าสาเหตุที่ว่า ตาย สาเหตุไม่รู้เลยเนี่ยเพราะว่า
มันก็อยู่กับคอกนี้นะเขาก็อยู่กันสองคน
หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมวงเล่าหรือเปล่า
กินเหล้ากันแล้วพูดไม่เข้าหูไหมหรือยังไง
แต่ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจจับตัวคนเกาะเหตุได้แล้วนะคะ

เบื้องต้นพรุ่งนี้จะเตรียมคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ